เรื่องราวของครูจุ๋มที่ไปทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนเนี่ยนะฮะ
ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะบานปลายแล้วก็ขยายวงกว้างมากขึ้น
เพราะว่าจากภาพที่เห็นจากภาพที่ถูกขุดคุยกันมาเนี่ย

และไม่ใช่ครูจุ่มที่ทำกับเด็กเพียงคนเดียว
ปรากฏว่ามีคุณครูท่านอื่นก็ทำแบบนั้นด้วยนะฮะ
ทำให้ผู้ปกครองเขาแห่ไปขอดูภาพวงจรปิดเพิ่มเติม

แน่นอนนะคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องไม่สบายใจ
ว่าที่ผ่านมาลูกของเราโดนทำร้ายแบบนี้หรือเปล่า
ต้องการความชัดเจนต้องการดูกล้องวงจรปิดย้อนหลัง

ต้องการจะไปดูคลิปที่มันเกิดขึ้นในโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
นะฮะระหว่างนั้นเนี่ยมีตัวแทนครูออกมารับเรื่องพร้อม
ขอให้ผู้ปกครองอย่าเพิ่งกังวลไป
และขอความเห็นใจด้วยแต่ก็รับปาก
ถึงขั้นกับเกือบวุ่นวายขึ้นมานะ

ต้องได้คำตอบวันนี้ครับ แล้วไม่ใช่วันนี้เรารวมตัวกันมาเราลางานเราหยุดกันมาครับ
ต้องโทรเลยครับผมเชื่อว่าติดต่อได้
คือที่ไม่ไม่ให้ผู้ปกครองดูนี่มันมีอะไรหรือเปล่าครับตอนนี้
นั่นแหละฮะถ้าไม่ให้ผู้ปกครองดูคลิปทั้งหมดแล้วก็ย้อนหลังไปมีอะไรหรือเปล่า

ต่อมาครับมีครูคนหนึ่งเป็นครูใหญ่โรงเรียนสารศาสตร์คุณครูนิสถาอยู่คง
ออกมามอบไฟล์กล้องวงจรปิดของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนให้ทั้งหมด ใน สิบ ห้องชั้นเรียน
ให้กับผู้ปกครองที่มาขอต่อหน้าตำรวจและสื่อมวลชนทำให้พอใจระดับหนึ่งแล้วก็แยกย้ายกันไป
ผู้ปกครองท่านหนึ่งบอกกับทีมข่าวว่าลูกชายเนี่ยเรียนอยู่ อนุบาลหนึ่งห้องสี่
คุณครูแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับเด็กถึงสี่คนด้วยกันรวมทั้งลูกชายของเขาด้วย
ในคลิปจะเห็นว่ามีคุณครูท่านหนึ่งชื่อว่าครูอิ้วนะฮะเป็นครูประจำชั้น
มีการเอามือผลักหัวลูกสองสามครั้งหน้าเกือบหงายลงไป
แล้วครูคนนี้ชิงลาออกไปแล้ว

ตรวจสอบด้วยนะฮะกับคุณครูคนนี้นี่ในภาพ
เออนี่ฮะเห็นไหมฮะ
นี่น้องพีนะที่นั่งอยู่แล้วครูเอามือผลักศีรษะไป
อีกคลิปหนึ่งปรากฏคลิปให้เห็นยี่สิบเอ็ดกันยายน
มีคุณครูผู้ชายชื่อว่าครูมาวินเป็นชาวฟิลิปปินส์แล้วก็เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
ลักษณะคือฉุดกระชากเด็กชื่อว่าน้องเสือออกจากห้องไป
น้องเสือออกจากห้องไปเนี่ยพอออกไปปุ๊บกล้องวงจรปิดมันจับภาพไม่ได้
แล้วพ่อเขาเห็นคลิปนี้เขาไปถามลูกว่าจังหวะนี้คุณครูพาลูกไปไหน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
เข้ามาในเมืองไทย ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้า
อนุญาตเข้ามาให้อยู่ในประเทศไทยถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
แต่เนื่องจากไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้จากโควิดสิบเก้า
ก็เลยให้อยู่ในประเทศไทยได้จนถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อย
เจ้าตัวเนี่ยไปสมัครเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนนี้
เริ่มทำงานสิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาได้เงินเดือน สองหมื่น บาท
โรงเรียนแจ้งว่าอยู่ระหว่างการทดลองงานจึงไม่มีเอกสารสัญญาจ้างอย่างถูกต้อง
ก็เลยให้ทำงานต่อแต่เขาใช้วีซ่าผิดประเภทไงเป็นวีซ่าท่องเที่ยวนะครับ
ต่อมาครูมาวินก็เดินทางไปมอบตัวที่สถานีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็ถูกส่งตัวต่อให้กับพนักงานสอบสวนสพชัยพฤกษ์ดำเนินการสอบสวนต่อ
ทั้งเรื่องของวีซ่าผิดประเภททั้งเรื่องของการทำร้ายร่างกายเด็กนะฮะ
ครูมาวินเขาบอกว่าในคลิปเนี่ยเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายน้องเสือ
แต่พยายามจะพาน้องเสือเนี่ยที่มีน้ำมูกไหลออกมาเลอะปาก
น้ำมูกมันเปลือเปื้อนใบหน้าไปเข้าห้องน้ำ
ตนก็เลยเดินไปชี้ให้เด็กลุกไปเข้าห้องน้ำแต่เด็กไม่ยอมลุกไป
ก็เลยจับแขนเดินพาลูกไปก่อนจะบังคับให้เด็กเข้าไปในห้องน้ำนะฮะ
อันนี้คุณครูว่าอย่างนี้ซึ่งไม่ตรงกับที่น้องเสือบอกคุณพ่อไว้นะครับ
ส่วนพฤติกรรมของครูจุ๋มที่ใช้ความรุนแรงกับเด็ก
แล้วระหว่างนั้นครูมาวินก็อยู่แล้วก็มีอีกหลายท่านอยู่

ครูมาวินบอกว่าเคยถามครูจุ่มแล้วว่าทำไมทำแบบนี้
ครูจุ๋มบอกว่าไม่มีปัญหา
เพราะระบบโรงเรียนของประเทศไทยครูสามารถทำโทษนักเรียนแบบนี้ได้

เออคุณครูมาวินก็เลยเข้าใจอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้นนะ

จริงอยากให้คุณครูทุกคนย้อนไปอ่านกฎกระทรวงดูนะคะ
เขาออกกฎกระทรวงชัดเจนเลยว่าห้าม
คุณครูทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนด้วยการลงโทษ

ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะที่มันลุกลามบานปลาย
ต้องยอมรับว่าโรงเรียนสารศาสตร์ไม่ใช่มีสาขาเดียว
มีทั้งหมด สี่สิบสอง โรงทั่วประเทศ
ล่าสุดค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองโรงเรียนอื่น
ก็ออกมาเรียกร้องลักษณะเดียวกันคือ
ขอให้คุณครูเปิดเผยกล้องวงจรปิด
เพราะบุตรหลานของพ่อแม่ผู้ปกครองเหล่านั้นบางคน
ก็พฤติกรรมคล้ายกันเลยไม่อยากไปโรงเรียน
ไม่อยากไปโรงเรียนนะคะตอนนี้ออกมาเรียกร้องให้ สามสิบสี่ จาก สี่สิบสอง สาขา
ออกมาเปิดเผยกล้องวงจรปิดทีนี้
ผู้กำกับ โรงเรียนเหล่านี้ในฐานะภูมิกับนะคะ
ก็คือกระทรวงศึกษาธิการ
เมื่อวานนี้ได้มีการหารือแนวทางเยียวยาแล้วก็แก้ไขปัญหาครูทำร้ายร่างกายเด็ก
โดยเฉพาะเมื่อวานนี้นี่ค่ะคุณกระหนกวันวิลาวันรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะเป็นประธาน
โดยมีตัวแทนครูและผู้ปกครองเข้าร่วม
ใช้เวลาในการพูดคุยกันสักประมาณกว่าสามชั่วโมง
ที่สุดแล้วได้ข้อสรุปสามประเด็นหลักด้วยกัน

กระแสสังคมพุ่งเป้าไปที่กระทรวงศึกษาธิการ
ในฐานะคนที่กำกับดูแลโรงเรียนต่างเหล่านี้
ประเด็นแนวทางที่ออกมาจากที่ประชุมเมื่อวานนี้
คือเรื่องแรกการดูแลเยียวยาเด็กและผู้ปกครอง
การตรวจสุขภาพร่างกายและจิตใจ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดทางโรงเรียนจะต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ประเด็นที่สองโรงเรียนต้องส่งมอบหลักฐานทั้งหมด
ที่มีกล้องวงจรปิดให้กับตำรวจแล้วก็ผู้ปกครอง
ประเด็นที่สามที่ออกมาจากที่ประชุมเมื่อวานนี้ก็คือ
ต้องดำเนินคดีกับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ในการทำร้ายร่างกายเด็กนะคะ
ส่วนผู้บริหารโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
โรงเรียนที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ได้มีการแถลงยืนยัน
บอกว่าก็ไม่ได้เพิกเฉยหรือว่าเข้าข้างคนที่กระทำความผิด
โดยเฉพาะครูจุ๋มครูจุ๋มที่หลายคนเรียกว่าครูเนี่ย
ทางผู้บริหารโรงเรียนยืนยันเลยนะคะบอกว่าจริงแล้ว
ครูจุ๋มไม่ได้เป็นครูเป็นเพียงพี่เลี้ยง
ที่ช่วยจัดเตรียมเอกสารและอุปกรณ์การเรียนเท่านั้น
เรื่องต้นโรงเรียนได้ให้ครูพี่เลี้ยง
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกายเด็ก
ออกจากงานแล้วทั้งหมดแปดคนด้วยกัน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีค่ะพลตำรวจโทอำพลบัวรพร

บอกว่าล่าสุดได้สั่งการไปที่ตำรวจสพชัยพฤกษ์
ซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุดำเนินคดีตามข้อเท็จจริง

พูดง่ายคือให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
เบื้องต้นได้มีการออกหมายเรียกครูจุ๋มมารับทราบสามข้อหา
ข้อหาแรกคือหนึ่งข้อหาทำร้ายร่างกาย

ข้อหาที่สามความผิดตามพรบครู
และถ้าเกิดว่าทีมสหวิชาชีพ
ประเมินสภาพจิตใจของเด็กว่าได้รับผลกระทบ
อาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ทีนี้ครูจุ๋มเป็นประเด็นหลักเลย
เป็นคีย์สำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาต่างขึ้น
แล้วก็กลายเป็นเรื่องของการที่เราต้องร่วมกันตรวจสอบโรงเรียนต่าง

เมื่อวานนี้นักข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านครูจุ๋มอีกครั้ง
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
ปรากฏว่าครั้งนี้ไปพบกับคุณแม่
วันก่อนไปพบกับคุณน้าของครูจุ๋มนะคะ
คุณแม่ทวีนากุญชรอายุหกสิบสามปี
แม่ของครูจุ๋มบอกว่าขอได้ไหม

แล้วก็ออกตัวแทนลูกสาวบอกว่าขอกราบขออภัยผู้ปกครองทุกคน
ลูกสาวได้ทำร้ายร่างกายลูกศิษย์
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวที่ผ่านมา
ครอบครัวครูจุ๋มเนี่ยแม่บอกว่าครูจุ๋มเป็นเสาหลัก
แล้วก็ส่งเสียหลานให้เรียนหนังสืออีกสามคนด้วยกันนะคะ
นี่คือคุณแม่ทวีนะคะอายุหกสิบสามปีแล้วนะคะ
กราบเลยนะ อืม ใช่ค่ะ พอเรื่องเสร็จแล้วเขามาหาฉันเขาก็ร้องไห้ เขาก็ถาม
ฉันว่าแม่ถ้าไม่มีหนูแม่อยู่ได้ไหมฉันก็ตอบว่าอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีเขาฉันก็อยู่ไม่ได้หรอก เพราะเขาเป็นเสาหลักของบ้านเขาต้องส่งให้ฉันกินในตลาดนี้ต้องสามคนที่เรียนนะ เพราะเขาก็ต้องส่งเสียตลอด แต่ถ้าไม่มีเขาฉันจะอยู่ได้ยังไงฉันอยู่
ก็บอกว่างั้น อยู่ไม่ได้จริง ขอโอกาสนะให้อภัยให้ลูกฉันด้วยนะ
ผู้ปกครองทุกคนที่ลูกฉันทำผิดไปนะ
ฉันขอโอกาสด้วยเถอะฉันขอกราบเลยจริง
กราบด้วยเถอะให้เขายกโทษให้ลูกฉันบ้าง
เพราะลูกฉันก็ไม่ใช่เป็นคนเลวร้ายเลยจริง
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาเครียดอะไรฉันไม่รู้นะ
ส่วนตัวครูจุ๋มเองตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่ค่ะ
ต้องบอกว่าเครียดนะคะแล้วก็ญาติญาติเอง
ก็ห้ามครูจุ๋มไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ที่สำคัญเห็นบอกว่าเครียดถึงขั้นที่ว่า
ต้องกินยาแก้เครียดเป็นกำมือเลยนะคะ
ตอนที่จะกินเข้าไปเนี่ยโชคดีญาติเข้าไปเจอพอดี

เอาล่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นประเด็นใหญ่สำหรับสังคมนะคะ
กระทรวงศึกษาธิการท่านต้องดูแลด้วยนะคะ

ถูกต้อง ถูกต้องนะฮะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแล้วกันนะครับนะฮะ
เหนือสิ่งอื่นใดคุณพ่อคุณแม่เขาหาเงินส่งให้ลูกเขาไปเรียน
เขาก็อยากให้ลูกเขาแบบปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่มันดีกว่านี้นะครับ